เมื่อวานออกมาตั้งโต๊ะแถลง
พร้อมด้วยกลุ่มสามิตรคุณสมศักดิ์คุณสุริยะนะครับ
รวมถึงมีทั้งการถ่ายรูปหมู่มีการทานข้าวเย็น
ทลายกำแพงเรื่องของความขัดแย้ง
นายกรัฐมนตรีออกมาบอกว่าสบายอกสบายใจ
ทีนี้ก็ต้องจับตามองไปที่เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำนะครับ
แล้วก็เรื่องของการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรายชื่อของคณะรัฐมนตรี

ช่วงนี้ยังหนีไม่พ้นหรอกที่จะคุยกันเรื่องการเมืองการตั้งรัฐบาล
นี่เผลอแป๊บเดียวผ่านไปร้อยวันแล้วนะครับ
ร้อยวันครบร้อยวันของการเลือกตั้ง
นี่เป็นครั้งแรกที่ ใช้เวลานานที่สุด ของเราในการตั้งรัฐบาล
ผ่านไปแล้วร้อยวัน ยังไม่รู้ว่า
ยังไม่รู้ว่าสุดท้ายรายชื่อคณะรัฐมนตรีจะออกมาเป็นยังไง
เพราะขึ้นอยู่กับนายกคนเดียว
เป็นร้อยวันของความสับสนวุ่นวายหลังการเลือกตั้ง

บางคนบอกว่าเบื่อมากเบื่อข่าวการเมืองเบื่อเรื่องการเมืองเมื่อไหร่จะจบเสียที

บอกว่าคนเบื่อมากถึงเบื่อที่สุด
แปลว่าเหลืออดกับเรื่องการเมือง
ฉะนั้นช่วงนี้นายกรัฐมนตรีก็ต้องออกมาขอโทษ

ขอโทษที่การเมืองทำให้คนเบื่อหน่าย
เหมือนจะขอโทษ แทนสอสอบางกลุ่มในพรรคพลังประชารัฐด้วยซ้ำไป
โดยเฉพาะกับความเคลื่อนไหวของกลุ่มสามมิตรเมื่อสองวันที่ผ่านมา
แล้ว สุดท้ายเมื่อวานก็จบเอาดื้อครับ

ถึงขั้นว่าต้องต้องแตกหักกันถ้าสมมุติว่าไม่ได้ตามคำขอ
หัวข่าวหนังสือพิมพ์เนี่ยเขาบอกว่าสามมิตรแตกหัก
สนธิรัตน์ถอยไม่รับไม่รับพลังงาน สุริยะต้องได้พลังงาน
สามมิตรบู อันนี้คือ หัวข่าวในช่วง สองสาม วันก่อน
แต่พอมาถึงเมื่อวาน กลายเป็นหนังคนละม้วนเลยครับ
ปิดฉากลิเกสามมิตร สามมิตรเลิกงอแง ตู่กำราบ
จบศึกแย่งเก้าอี้ สรุปว่า ยอมสยบกันไปง่ายๆ
โดยไม่มีข้อตกลงแลกเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าสุดท้ายเขาก็บอกว่า
ให้นายกตัดสินใจ ใครจะอยู่ตรงไหนยังไง
ใครจะได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับนายกตัดสินใจ
จบเอาง่ายง่ายอย่างนั้นแหละครับ แล้วสุดท้าย
สุดท้าย ก็มีรายงานข่าวนี้
แปลว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นท่านดูรายงานข่าวนี้หน่อยครับ
รายงานข่าว จากพรรคพลังประชารัฐ
บอกว่าที่ปัญหาความขัดแย้งภายในพรรคเกี่ยวกับการจัดเก้าอี้รัฐมนตรีที่ไม่ลงตัว
จนในเวลาข้ามคืน เนื่องจากผู้ใหญ่ในรัฐบาลได้ประสานนายอุตตมะ
ให้ไปเจรจากับกลุ่มสามมิตรให้ได้ข้อสรุป
จนนายสุริยะยอมไปนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
เพื่อให้นายสนทิรัฐนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
เพื่อให้กระทรวงพลังงานยังเป็นอยู่ในสายการควบคุมของนายสมคิดรองนายก
โดยไม่หลุดไปอยู่ในการบริหารของกลุ่มสสกม.
และยังประสานพูดคุยกันในกลุ่มสามมิตรได้
ขณะที่นายสมศักดิ์ ก็ยังเป็นไปตามโผเดิม
คือไปนั่งรัฐมนตรียุติธรรม และคุณอนุชา ไม่ได้เป็นรัฐมนตรี
ฉะนั้น ข่าวนี้ก็แปลว่า กลุ่มสามมิตรไม่ได้รับการตอบสนอง
ไม่ได้อะไรเลยจากความเคลื่อนไหวเรียกร้องคราวนี้
ฝ่ายนายกผู้มีอำนาจ งานนี้ต้องถือว่าเอาอยู่ครับ
ใช้ยุทธวิธีจนกลุ่มสามมิตรยอมสยบในชั่วข้ามคืน
ปรากฏการณ์ครั้งนี้ส่งนัยยะ
สัญญาณว่า แม้จะมีเสียงปริ่มน้ำ แต่ว่าไม่ใช่เป็นจุดอ่อนเสมอไป
แล้วก็ไม่ใช่เป็นจุดอ่อนที่จะทำให้กลุ่มต่างๆก่อวอร์ดเรียกร้องโน่นเรียกร้องนี่ตามอำเภอใจ
เพราะฝ่ายรัฐบาลมีพลังแฝงครบมือครับ
อันนี้ก็โชว์ให้เห็น ตั้งแต่ กลุ่มอีสานใต้ ของคุณเอกราชช่างเหลาที่ออกมาตอนนั้น
แล้วสุดท้ายก็ สยบเงียบไปเฉยๆ ถัดมาไม่กี่วัน มีกลุ่มสสปักใต้ ของพลังประชารัฐสิบกว่าคน
ก็แสดงท่าที ว่ามีความประสงค์จะมีเก้าอี้รัฐมนตรี
สุดท้ายขึ้นมาเอาอยู่ครับ เงียบไปเฉย
จนรองวิษณุท่านบอกว่า นี่ เสียงปริ่มน้ำแปลว่าร่อแร่
เวลานี้สภาพการอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ปริ่มน้ำไม่อันตราย
กลับช่วยให้ระมัดระวัง มากขึ้นอีกเยอะ ดีกว่ารู้สึกว่ามั่นคงแล้วประมาท
นี่เสียงของรองนายกรัฐมนตรีรองวิษณุ ตัวช่วยอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมาก
ถ้าท่านผู้ฟังตามดูนะ ที่ทำให้การเคลื่อนไหวต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรี
เงียบไป คือกระแสสังคมครับ โลกโซเชียลนี่แหละ เป็นตัวควบคุมกำกับสอดส่อง
พฤติกรรมทางการเมืองดี ที่ยกตัวอย่างตั้งแต่กลุ่มอีสานใต้มาจนถึงกลุ่มปักใต้
ก็ถูกกระแสสังคมโซเชียลถล่มสุดท้ายก็หายไปเฉยๆหนักที่สุด
คราวนี้ กลุ่มของสามมิตรที่ออกโรงมา ถ้าดู รายการโทรทัศน์รายการข่าวโทรทัศน์ที่เขาเปิดโอกาสให้คนแสดงความคิด
ที่ประชาชนยอมรับไม่ได้ หลังจากนั้นไม่กี่วันหายไปเลยครับ
ไปถามว่า ทำไมหายไปอ๋อ ถูกชาวบ้านด่ามาทางโลกออนไลน์เต็ม
ไปหมด บางคนพออภิปรายดีๆหน่อย คนก็แสดงความชื่นชมมาให้
กำลังใจมานี่ไงครับ นี่เป็นนิมิตใหม่ของวงการเมือง นิมิตใหม่
ที่บอกว่าต่อไปนี้ สังคม คนที่ติดตามการเมือง เขาสามารถจะ
กำกับพฤติกรรมนักการเมืองได้ในระดับหนึ่ง โลกโซเชียลนี่แหละ
ครับ เห็นชัดๆเลยว่าคราวนี้กลุ่มสามมิตรเป็นตัวอย่างที่โลก
โซเชียลลุมกันตำหนิตีเตียนมาก ในที่สุด ก็ต้องถอยครับ คุณฝืน
ความรู้สึกของประชาชนไม่ได้ อันนี้แหละที่เขาบอกว่าประชา
ธิปไตยไม่ใช่แค่สามวินาทีที่จะกาบัตรเลือกตั้งอีกแล้วแต่
จากนี้ไปประชาชนภาคสังคมโซเชียลทั้งหลายจะควบคุมพฤติกรรม
ของนักการเมืองนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณ
บุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ก็ต้องจับตามองกันต่อไปนะอาจารย์เลยหยิบ
ยกมาพูดกันเรื่อยนะฮะในช่วงนี้ข่าวการเมืองนะครับขอบคุณ